คุณชินวรเอาเรื่องนี้ก่อนคือมีอะไรจะเพิ่มไหม
เขาเลือกตั้งผู้ว่าเลือกตั้งผู้ว่าแต่คุณหมอวรงค์เนี่ย
ดูจะมีปัญหากับรูปแบบเลือกตั้งผู้ว่าของก้าวไกล
ประชาธิปัตย์ว่าไงคะ เพิ่มสั้นๆนิดเดียวครับ
เพราะว่าผมไม่ถูกพาดพิง เลยไม่ได้พูดเลยเมื่อกี้

พาดพิงกันแต่สองลุงแปดปีที่ผ่านมา
ไปพาดพิงพรรคที่ตั้งขึ้นมาใหม่ทั้งสองพรรค
ก็ขายขวัญกันไปขายขวัญ กันมา อ่า
สิ่งที่เราจะต้องแก้ปัญหาคือต้องแก้ปัญหาแบบยั่งยืนต่อไป
คือพัฒนาเศรษฐกิจก็ต้องแบบยั่งยืน
พัฒนาคุณภาพชีวิตก็ต้องแบบยั่งยืน
สิ่งเหล่านี้พรรคประชาธิปัตย์เราเคยทำมาแล้ว
ผมคิดว่าชวนโมเดล
เป็นเรื่องที่พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าใจที่สุด
ผมขอเพียงว่าให้เลือกพรรคเบอร์ยี่สิบหก

เราอาสาจะแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ให้มีสันติสุข มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
และมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ
ข้อมูลข้อมูลถูกต้องใช่ไหมคะ

ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

เพราะฉะนั้นทำไมทำไมถึงคิดว่าคนในพื้นที่

ประการแรกเป็นครั้งแรกที่มีการ
ตั้งพรรคท้องถิ่นขึ้นมา

ก็จะได้ใจของคนท้องถิ่นได้

พรรคเหล่านี้ทั่วโลกก็จะหายไป

สถานการณ์ในทางการเมืองที่ผ่านมานั้น
เป็นสถานการณ์ที่คนภาคใต้ถูก
สามจังหวัดภาคใต้ถูกถูกกระทำ

ความคิดจากอำนาจจากข้างบน

แม้แต่เรื่องในการพัฒนาอาชีพ

ในเรื่องสิทธิพื้นฐานเรื่องศาสนาเนี่ย

วันนี้เกิดบทเรียนแล้วครับว่า

เข้าถึงพัฒนาและยั่งยืน

คุณชินวรบอกว่าพรรคท้องถิ่นเดี๋ยวก็หายไปเหรอ?

ชาติ เชิญค่ะ เต็ม โอ้โห ถูกพาดพิงใช่ไหม

เราเราต้องให้เห็นภาพก่อนนะครับ

เกิดขึ้นในสมัยที่ท่าน ท่านทวีสอดส่อง

คนที่อยู่ในพื้นที่ที่นานก็คนในพื้นที่
นะครับเพื่อพรรคประชาชาตินี่

เพื่อแก้ปัญหาของสามจังหวัดโดยตรง ฉะนั้นกำลังมีคนข้างนอกนี่บอกว่าจะแก้อย่างนู้นจะแก้อย่างนู้นจะแก้อย่างนั้น ค่ะ
เมื่อปี หกสอง เราได้มาถึง หก คน
นั่นคือคนในพื้นที่ยอมรับพรรคประชาชาติ
ว่าจะแก้ไขปัญหาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

เพราะเขามั่นใจว่าสามารถแก้ไขปัญหา
ไม่ใช่พรรคท้องถิ่นนะครับ

ไปที่สงขลาไปสุราษฎร์ไปนคร
ขึ้นไปเรื่อย เราจะเป็นสถาบัน
ที่จะพัฒนา ควบคุมทั้งหมด อ่า
โดยความของพรรค ของพรรคประชาชาติเบอร์สิบ เอ็ดนะครับ ค่ะ ค่ะ

สี่ปีแปดปีคนสงขลาเนี่ยมานั่งอยู่หัวโต๊ะ

คนกรุงเทพคนกรุงเทพ
ก็มานั่งหัวโต๊ะถึงก็ประมาณ

วันนี้คนสามจังหวัดพรรคประชาชาติน่ะอะ
เสนอพรบอุ้มอุ้มหาย

นั่นคือความต้องการของคนท้องที่

ของพรรคประชาชาติแล้ว

ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะตามกฎหมาย รัฐธรรมนูญ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
การเสนอ กฎหมายพระราชบัญญัติต้องมีเกินยี่สิบคนไม่ใช่
ถึงสามารถที่จะเสนอกฎหมายได้
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่า

แต่ว่าถ้าไม่ถึง ยี่สิบ คนเสนอพรบได้ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทุกคนทราบหมดเลยว่าเสนอ ไม่ได้
ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อน เพราะฉะนั้นอย่างน้อย
พรรคประชาธิปัตย์ต้องได้สี่สิบคนขึ้นไป

มันประกาศไปแล้วพรบ อุ้มหายแต่ไม่ใช้ ชะลอ อ่า เข้าใจ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน

ประเด็น ระหว่างประชาชาติกับประชาธิปัตย์ฉะนั้น
เข้าใจแล้วทั้งสองพรรคนะคะ ไม่คือไม่ไม่ไม่ไม่

ไปอ่านรัฐธรรมนูญแล้วยังว่าการเสนอพรบ.

ไม่ไม่ใช่มันมันเสนอร่วมกันทั้งหมด
พรรคฝ่ายค้านพรรคเสรีพวกเราเนี่ย
เสนอไปความคิดเห็นวันนี้ในเวทีนี่

แต่อีกเนี่ยกลุ่มกลุ่มที่เป็นรัฐบาลเก่าเนี่ย
ไม่ค่อยเห็นด้วย ใช่ไหมฮะมันผ่านไปแล้ว ไม่ใช่เสนอเข้าใจเข้าใจ ทีนี้ทีนี้เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจประชาธิปัตย์กับประชาชาติแล้ว ดร. คือพรบ

มันผ่านไปแล้วมันได้ ไปแล้วจบไปแล้ว เข้าใจค่ะไม่ได้เกี่ยว
กับการ เสนอกฎหมาย เข้าใจ แต่ชะล อ ไม่ยอมให้ประชา

ไป แล้ว ประกาศ ใช้ไป แล้ว เขาแรง เนี่ย เนี่ ย
เดี๋ยวจัดเวทีแยกให้สองพรรค อ่า

เดี๋ยวก่อนเมื่อสักครู่นี้มีใครใช้สิทธิ์ ถ้าพอรอ

เราสนับสนุนในเรื่องพรบนี้ทั้งหมดนะครับ

แต่ ว่า ผ่านแล้วใช่ ไหมพรบผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่าน แต่ว่าถูกชะลอ ถูกชะลอ รับหลักการแล้วใช่ไหมผ่านแล้วใช่ไหม ก็ถูกชะลอ ก็ถูกชะลอ เหตุที่ถูกชะลอถูกชะลอไงไม่ ไม่ให้ใช้ไง เดี๋ยวเราให้ฟัง
เพราะท่านมีเสียง ไม่มากพอไง ดร สมบัติต้องเคลียร์ แล้วค่ะเล่าข้อที่จริงให้ฟัง